แบบลุยกันหน่อยโดยเฉพาะการล่องแก่ง

เขาใช้การล่องแก่งด้วยห่วงยางคุณ
ปกติแล้วจะเป็นเรือยาวใช่ไหมมีแพร่บ้าง
แต่ครั้งนี้เนี่ยนะคะเขาล่องแก่งด้วยห่วงยาง
สนุกสนานขนาดไหนไปเที่ยวกันค่ะ
จุดล่องแก่งวังกระทะไม่ได้ใช้กระทะในการล่องแก่งแน่นอนนะคะ
แต่นี่คือพื้นที่ป่าชุมชนบ้านตลิ่งชัน
ตำบลจรเข้หินอำเภอคอนบุรี

บรรยากาศการเดินทางเข้าไปในบุกป่าฝาดงนะ
ล่องแก่งเนี่ยคุณปกติเขาจะใช้อะไรเรือแคนนูบ้างเรือยาง บ้าง เอออะไรต่างๆแบบนี้อย่างที่เราบอกกันไปนะคะแต่ว่าคุณเห็นไหมว่านักท่องเที่ยวเขาถือห่วงยางอะ แพ บ้าง

ละอันสองอันแบบนี้มันยังไงกันอยู่เหมือนกันนะ

ไปดูกันหน่อยเพราะว่าห่วงยางที่บอกเนี่ยก็คืออุปกรณ์ในการล่องแก่งความมันเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะคะเพิ่มเติมก็คือห่วงยางมีรูแต่ห่วงยูรู้ไหม

ล่องแก่งที่ว่านี้นะคะเป็นลำธารต้นน้ำที่ไหลลงสู่เขื่อนมูลบนแล้วก็ยังถือว่าเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำมูลอีกด้วย
มีสภาพเป็นแก่งลานหินน้ำไหลผ่านแต่ว่าน้ำเนี่ยจะไม่เชี่ยวแล้วก็ไม่ลึกมากอันนี้คือปลอดภัยแน่นอนคุณเห็นไหม

น้ำมันจะไม่ลึกนะคะเหมาะสำหรับการล่องแก่งมากพื้นที่ตรงนี้ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาล่องแก่งที่นี่เนี่ยเขาจะเอาห่วงยางกับเสื้อชูชีพไปด้วยคือต้อง ใส่ชูชีพ โอ้ โอ้
แต่ระวังนิดนึง หินเกี่ยว นะคะต้องระวังนิดนึง ก็คือล่องล่องล่องไปตามลำธารแบบเนี้ย จะ เอา เอาก้นลง จะเอาหน้าลงอะไรเงี้ย แล้วแต่ ความพึงพอใจของ แต่ละคนเลยเออ เออ บางคน จะคว่ำ จะหงาย เออ ตามอัธยาศัยไปเออเออ
แต่ระวังเท้านิดนึงจะไปจิ้มหน้าเพื่อนนะเมื่อกี้นะ
ก็มันก็ มันมันควบคุม ท่าทางลำบากแต่ด้วยความที่ว่าน้ำก็ไม่ได้ไหลเร็วเท่าไหร่ จังหวะนะ
ก็คือล่องไปตามลำทานจากแก่งท่าจักรจันทร์เรไรไปจนถึงแก่งวางกระทะระยะทางประมาณสองกิโลเมตรก็คือใช้เวลาล่องแก่งในยี่สิบนาที
ตลอดระยะทางการล่องแก่งคือมันจะมีอุปสรรคคุณเห็นไหมมันจะมีอุปสรรคต่างๆเล็กๆน้อยๆนอกจากเท้าเพื่อนที่เป็นอุปสรรคแล้วเนี่ยนะ
มีเนี่ยแบบเนี้ย กิ่งไม้ก็คือมีอุโมงค์ต้นไม้เหมาะมากสำหรับเนี่ยคนที่ชอบการท่องเที่ยวแนวผจญภัยนะคะก็ได้รับความท้าทายอีกหนึ่งรูปแบบสำหรับการล่องแก่งนี่สู้ๆนะคะคุณพี่ไปให้ถึงนะคะสองกิโลเท่านั้นเองนะคะ กิ่งไม้เนอะครับ โอ้โห
ก็เขาบอกว่าร่องแก่งไปแบบนี้คือคุณได้สัมผัสกับสายน้ำความเย็นธรรมชาติและนี่ผีเสื้อคุณได้สัมผัสผีเสื้อแบบใกล้ชิดอ่ะดีจังแล้วก็คุณเดินทางมาท่องเที่ยวเนี่ยนะคุณก็จะเอาวัตถุดิบต่างมาปรุงอาหารได้ด้วยมีจุดปรุงอาหารทานด้วยนี่นี่คุณค่ะเมนูที่เขายอดฮิตกันก็คือส้มตำแน่นอนตำบักหุงแมนค่ะ

เที่ยวเชิงธรรมชาติแบบนี้ก็อยากให้ลองมาท่องเที่ยวกันนะคะ ถ้าจักรจันทร์เรไรวังกระทะลองดูสักครั้งรับรองว่าคุณจะติดใจแล้วนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวในดวงใจของคุณก็ได้ค่ะ ครับ